อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันก็คือการใช้รถใช้ถนนเนี่ยแหละค่ะ
การขับขี่คุณผู้ชมสำคัญมากนะหลายคนคิดว่านิดเดียวเองแป๊บเดียวเอง
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะที่โคราชมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าเลี้ยวในจุดที่เขาห้ามเลี้ยวค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
โดยกู้ภัยสว่างแสงธรรมเข้าช่วยเหลือนางสาวทานทิพย์ฉุดสูงเนินวัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บคือข้อเท้าขวาเนี่ยบิดผิดรูปไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วค่ะ
ใกล้กันเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มกลิ้งอยู่
นายบุญฤทธิมทองคนขับรถยนต์
เล่าให้ฟังบอกว่าเขากำลังขับรถกลับบ้าน
อยู่นางสาวทานทิพย์เนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเลนซ้ายมาเลนกลางเพื่อจะกลับรถ
เขาก็เลยเบรกไม่ทันค่ะเนี่ยค่ะ
ชนท้ายเข้าไปเต็มเลยนะคะ
ก็รีบจอดรถแล้วก็รีบลงมาดูว่าผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เนี่ยค่ะปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลกันไป